มาดูเรื่องราวในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ

โพสต์เฟซบุ๊คลักษณะคือน้อยเนื้อต่ำใจค่ะ
เธอบอกว่าเธอโดนว่าจ้างให้ไปเป็นพริตตี้ในงานแข่งรถ
รถจักรยานยนต์ทางเรียบจังหวัดอุบลราชธานี
แต่กลับผู้ว่าจ้างผู้จัดงานต่อว่า
ลักษณะเหมือนดูถูกทางเพศบอกว่า
ต่อไปนี้นะถ้าเกิดจะจ้างใครเดี๋ยวจะขอจับอวัยวะเพศก่อน

ทีนี้เราติดต่อสอบถามไปที่เจ้าของเฟซบุ๊ก
ที่มีการโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้น
เธอใช้ชื่อว่าตอมแตมค่ะ
หรือนายพรชัยมูลศิลป์เป็นสาวประเภทสองอายุยี่สิบเอ็ดปี
เธอเล่าถึงที่มาที่ไปของเรื่องบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา

ผู้จัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ

ก็เป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊กนั่นแหละค่ะ
บอกว่าขอให้เธอมาช่วยไปเป็นพริตตี้ในงานให้หน่อย
จัดที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
เธอบอกว่าอ่านข้อความตอนเกือบสักสิบโมงเช้า
แต่งานจะเริ่มสิบเอ็ดโมง
มีเวลาในการแต่งหน้าทำผมแต่งตัวไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง

ก็คืองานเริ่มตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม

คิดว่าผู้จัดงานคงไม่สามารถหาพริตตี้ได้ทัน
เธอก็เลยตอบตกลงไป
เดินทางไปถึงงานเวลาบ่ายโมงตรง
แล้วก็ทำหน้าที่ของพริตตี้อย่างเต็มที่
เธอบอกว่าเธอต้องบริการช่วยตัวเองทุกอย่าง
แม้แต่อาหารน้ำดื่มก็ต้องเดินหามาดื่มมาทานเอง
จนกระทั่งเลิกงานเธอได้รับค่าจ้างคือ หนึ่งพันสามร้อย บาท
ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ผู้ว่าจ้างให้เหตุผลบอกว่าเธอมาช้า
ตอนนั้นเธอบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรฉันก็มาช้าจริง
งานเริ่มสิบเอ็ดโมงฉันมาถึงบ่ายโมงมันก็โอเค
แต่หลังจากนั้นเธอบอกว่านี่แหละที่มันเป็นประเด็น
เพราะว่าไปเห็นโพสต์ของผู้จัดงาน
เขียนข้อความลักษณะคือเหยียดเพศบอกว่า
เข้าใจผิดไม่รู้ว่าเป็นสาวประเภทสอง
งานหน้าถ้าจ้างพริตตี้จะขอดูตัวก่อนถ้าไม่งั้นก็ไม่จ้าง
นี่แหละค่ะเธอก็เลยบอกว่ารู้สึกเสียใจมาก
เพราะว่าเธอตั้งใจทำทุกอย่างอย่างเต็มที่
นี่หรือสิ่งที่ฉันได้รับฟังเสียงตอมแตมค่ะ
หนูก็ยอมรับค่ะว่าเสียความรู้สึก
ก็เสียใจค่ะกับสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เจอ ค่ะ

หนูก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาว่าหรือมาด่าพี่เขา แต่หนูแค่อยากรักษาสิทธิของตัวเอง คือ มัน
ทุกคนก็มีสิทธิของตัวเองนะคน
ไม่ใช่แบบ จะปิดบังหรือว่า ตัดโลก เพศที่สามออกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
คุณตอมแตมก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรานะคะ
คือคุณต่อมแตมบอกว่าเจ้าของงานเนี่ยผู้จัดงานจะไม่รู้ว่าเธอเป็นสาวประเภทสอง
แล้วก็ไม่ได้มีการปิดบังอะไร
เธอไลฟ์สดใช่ไลฟ์สดเฟซบุ๊กเธอไปเกณฑ์ทหารแล้วก็โชว์บัตร
ประจำตัวประชาชนแบบนี้เนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ทำงานทั้งนางแบบพริตตี้แล้วก็นางแบบ เอ็ม วี ใช่ แล้ว นั่นสินั่นสิแล้วล่าสุดเนี่ยนะคะ คนที่เป็นผู้จัดงานแล้วก็เป็นเพื่อนกับ คือเธอไม่เคยปิดอะว่าเธอเป็นสาวประเภทสอง แล้วจะ มาอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้
เธอทาง Facebook ยกเลิก unfriend เธอไปเรียบร้อยแล้วนะ อ่าตาย ค่ะ อืม อ๋อเหรอโอ้ จริงๆน้องก็เป็นคนสวยนะนะครับ อืมอืม คือจริงๆค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเนาะ คือถ้าจ้างน้องทำงานแล้วน้องทำงานได้ดี